ดอกไม้ไหวที่ทำจากทองเหลืองบางครั้งก็จะเรียกในภาษาถิ่นทางภาคเหนือว่าดอกไม้คำ
จัดเป็นเครื่องประดับพื้นถิ่นของชาวล้านนาที่ใช้ประดับติดมวยผมซึ่งมีเอกลักษณ์เฉพาะในความสวยงามและความอ่อนช้อย
โดยช่างที่ทำเครื่องประดับประเภททองเหลืองจะมีวิธีการทำให้เกิดความพลิ้วไหวสมกับชื่อดอกไม้ไหว ด้วยการดุล
ซึ่งช่างจะใช้เหล็กกลมมาดุลที่กลีบของดอกไม้ไหวเพื่อให้เกิดความโค้งงอ เพื่อจะได้ดูเหมือนกับดอกไม้จริงซึ่งเป็นวิธีการเลียนแบบดอกไม้ตามธรรมชาติ
ร่วมสืบสารและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน